เป็นอุบัติเหตุเฉียวชนกันระหว่างรถสองคันนะคะ
คู่กรณีลงมาเหมือนจะเจรจากัน
คนหนึ่งก็คือเป็นคนปกติเป็นคาราวาส
ครับแต่อีกคนนึงเป็นพระสงฆ์ค่ะที่สำคัญ
ทำไมก็เป็นพระก็ก็รถของพระก็อาจจะชน
เขาไม่ได้ลงมามือเปล่าไงคะมีดพระ
ด้ามเบอร์เรอถือติดมือลงมาด้วยเอาลองดูคลิปค่ะ
เฉียวมาอย่างนี้มันจะเสียหายคุณก็เรียก
ผมรีบไปที่ผมจะเอาข้าวไปส่ง
นี่ค่ะตำรวจต้องมาห้ามทับนะคะ

ก็ถ้าดูจากการแต่งกาย
ก็อาจจะเป็นก็น่าจะใช่หรืออะไรยังไง

แต่ก็ยังออกมาชี้นิ้วใส่หน้าอะไรเขาอยู่อย่างนี้
ก็คือเหมือนก็พร้อมอะค่ะถ้าอีกฝ่ายอยากจะลุยดูเหมือนท่านก็ตั้งรับอยู่แล้วเหมือนกันนะ
คือมันเป็นเหตุกระบะเฉียวชนกันกลางถนนสุโขทัย
เช้าวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
คือคู่กรณีคือรถกระบะคันสีดำมีรอยบุบพังเสียหาย
ฝั่งประตูทางด้านขวา
แล้วคลิปนี้บันทึกเหตุการณ์ ที่มีช่างภาพ สำนักข่าวไทย

ที่ต้องบันทึกไว้เพราะว่านี่นี่ฝั่งบุกเห็นใช่ไหมคะ
ประตูฝั่งคนขับคือบุบเลยครับแล้วคู่กรณีเป็นพระสงฆ์ที่เดินถือ
มีดพระด้ามยาวลงมาคุยเจรจาในเรื่องของรถชนกัน
เราเราก็งงนะคือถ้าเห็นพระลงมาเราเออใจชื้นโอ้ได้ค่อยคุยค่อยคุยกับหลวงพ่อ

หลวงพ่อมีมีดอยู่ในมือจะคุยยังไงดีคะ

ทีนี้ผู้สื่อข่าวเราก็เลยติดต่อไปยังช่างภาพสำนักข่าวไทย
ที่ถ่ายคลิปเหตุการณ์นี้ไว้ได้นะคะว่าพี่มันเกิดเรื่องอะไรยังไงขึ้นเหรอ
เขาก็บอกว่าเขาจะไปทำงานแถลงข่าว
ที่กองบัญชาการตำรวจนครบานเช้าวันที่ยี่สิบห้านะ
แล้วพอดีรถมันติดบนถนนสุโขทัยรถมันติดพอดีเลย
ตอนแรกก็ไม่ได้สังเกตอะไรหรอกอยู่ได้ยินเสียงดังโครม
เหมือนใครทุบอะไรสักอย่างเนี่ยพอหันไปเนี่ยเห็นอันดับแรกคือ
พระสงฆ์เลยใส่จีวอนเหลืองลงมาจากรถฝั่งคนขับ

ฝั่งคนขับค่ะแปลว่าท่านน่าจะขับเอง
แล้วก็ลงมาแบบอารมณ์ดูฉุนเฉียวมาก่อนเลย

ถือมีดพระด้วยลงมาต่อว่าคู่กรณี
เขาบอกผมเห็นแล้วตกใจผมก็เลยต้องถ่ายเอาไว้อะ ครับ
ผมเห็นพระถือมีดอยู่แล้ว

ตัวพระเองเป็นคนลงมาจากรถ
เป็นคนลงมาจากรถพร้อมกับมีด
แล้วเข้ามาไม่แน่ใจว่า ทำอะไรกับรถหรือเปล่า
จนประตูจนประตูคนขับของคู่กรณีเนี่ยบุกยุบเข้าไป
ค่อนข้างจะโวยวายแล้วก็ประมาณดูหงุดหงิด
แล้วก็จะเอาเรื่องซึ่งตอนนั้นพระก็ยังกำพระอยู่จนเห็น
เห็นกล้องทีวีของผมที่ผมถือ
เขาจึงยอม มีท่าทีตกใจแล้วก็รีบรีบวางมีดลงข้างรถ
ทีมข่าวเราก็พยายามไปหาคนแถวนั้นนะคะว่า
มีใครเห็นเหตุการณ์บ้างว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็ไป ตรวจสอบตรงถนนสุโขทัยเขตดุสิตใกล้กับสี่แยกขัตติยานี
ไปเจอเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ

ตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นคืออะไรรู้ไหม

พระสงฆ์ถือมีดพระลงมาต่อว่าคู่กรณี
แล้วไอ้ที่ว่าเสียงดังโครมอะ ครับ

และที่ประตูของคู่กรณีมันบุบเข้าไปแบบนั้น

ถีบรถเลยพี่เห็นกับตาเลยเหรอ อ่าถีบกี่ครั้งคะ ครั้งเดียว เห็นผมยืนอยู่ตรงเนี้ย ครั้งเดียว ถีบครั้งเดียว บุบแบบ ลงมาแล้วถีบรถ

ก็มันก็บุบได้นะถ้าถ้าถีบเข้าไปแรงมันก็บุบ
แต่รถกระบะมันก็แข็งอยู่ไม่ใช่เหรอคะ เอาเป็นว่ามีคนที่เขายืนยันว่าเขาเห็นว่า

มาจากการถีบของพระสงฆ์ค่ะ

เจอดาบตำรวจอำนาจเหล่าพรผู้บังคับหมู่งานจราจรสนดุสิต
ก็บอกว่าอ้าวมีคนแจ้งเข้ามาเลยว่ามีเหตุทะเลาะวิวาสในท้องที่

ตอนนั้นเนี่ยเขาไม่เห็นว่าพระสงฆ์มีมีดอยู่ในมือ
ก็ใช้เวลาเจรจาอยู่พักนึงจนทั้งคู่อารมณ์เย็นลง
แล้วก็ให้สองฝ่ายเนี่ยไปเจรจากันต่อที่สอนอดุสิต ทะเลาะ ใช้ใช้วาจาปะทะใน
แต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วเป็นฝ่ายทางทางทางพระมากกว่าที่ที่อารมณ์ยังยัง ยังค้างอยู่ ใช่ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็เริ่มเย็นแล้ว ผมก็พยายาม ให้ใจเย็นทั้งสองฝ่ายนะ ตอนที่คุณพี่ไประงับเหตุเห็นมีดไหม ตอนที่ผมไปเนี่ย
ไม่เห็นครับผม ใช่ไม่เห็นแล้วเพราะว่ามันมันมันเริ่มเริ่มสงบลงบ้างแล้ว ไม่เห็นแล้ว ค่ะ
แต่ว่ารถของคู่กรณีเนี่ยบุกจริง
บุบครับบุบ บุบตรงประตูครับ
เบื้องต้นค่ะตำรวจสนดุสิตก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะ
ว่าเจ้าของรถคู่กรณีชื่อว่านายจารุวัฒน์
คือคนที่ใส่เสื้อสีดำสวมหมวกเนี่ยค่ะ คือเขาอะขับไปเฉียวกระจก อ่า
ถเฉียวกระจกรถนะคะ ของพระสงฆ์ เออแล้วเขาบอกว่าพอดีเขาจะรีบไปส่งข้าวกล่อง ในในในคลิปนี้ก็มีเสียงเขาพูดว่าผมจะรีบไปส่งข้าวเออ รถของ อ่า ครับ

เป็นพระวัดป่าแห่งหนึ่งจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ก็ลงมาแล้วก็เกิดเหตุการณ์ตามคลิป
ซึ่งหลังจากอารมณ์เย็นแล้วท่านก็ยอมรับบอกว่าโมโห
ก็เลยไปถีบรถคู่กรณีจริง

ใช่ค่ะคือที่ท่านออกมาเนี่ย
คือไปรับยาที่โรงพยาบาลสงฆ์

ก็มีการเรียกบริษัทประกันมาตกลงเรื่องชดใช้ค่าเสียหาย
คู่กรณีเองก็ไม่ได้แจ้งความอะไร
แต่ว่าแต่ว่าก็ต้องคิดนิดนึงไหม
คือไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือเป็นผู้คนทั่วไปยังไง
ก็ต้องใจเย็นเวลามีปัญหาบนท้องถนนยิ่งเป็นพระเนี่ยนะฮะ นะยิ่งเป็นพระนี่ก็ต้องโอ้โหศีลนี่นะฮะก็ต้องแหมมากกว่าประชาชนโดยทั่วไป นั่นสิคะ